ภาคเหนือเมื่อถึงเทศกาลเดือนยี่เป็งหรือเทศกาลลอยกระทง
วัดต่างๆจะตกแต่งสถานที่ด้วยต้นกล้วยต้นอ้อยทางมะพร้าวและโคมผัดที่มีรูปภาพต่างๆแขวนอยู่รอบๆ
เมื่อจุดไฟจึงจะมองเห็นภาพเหล่านี้
ชาวบ้านจะช่วยกันประดิษฐ์กระทงและแห่แหนนำกระทงใหญ่ของวัดไปลอยในแม่น้ำ
และมีกระทงเล็กทำด้วยกาบมะพร้าวของส่วนตัวลอยไปด้วย
กระทงทั้งหลายทำให้ท้องน้ำงดงามสว่างสวัยไปทั่วในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ชาวล้านนานิยมประดับโคมไฟตามบ้านเรือนและปล่อยโคมลอยเพื่อบูชาพระจุลามณีบนสวรรค์
รวมทั้งมีประเพณีฟังเทศมหาชาติที่เรียกว่าการตั้งธรรมหลวงตลอดทั้งคืน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ